อนุญาตพาไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ที่นี่หน่อยนะ
เขาบอกว่าตรงนี้มีตลาดริมน้ำที่ถือว่าเป็นแหล่งอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านแถวนั้นเลยจ้า
คือปกติแล้วไปกระบี่เนี่ยก็จะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคุณ
แต่อยากจะให้มาเที่ยวที่ตลาดหน่อย
หลาดริมน้ำค่ะคุณค่ะอยู่ที่กระบี่นะคะ
วันนี้อยากแนะนำให้มาเดินเลือกซื้อของพื้นบ้านตลาดริมน้ำวิถีชุมชนคลองหินขวางตรงนี้
กลุ่มชาวบ้านในชุมชนเมืองเก่าพัฒนาเทศบาลเมืองกระบี่
เขาร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะ
จัดเป็นโซนจำหน่ายอาหารพื้นบ้านให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยว
ได้มาลองเที่ยวมาซื้อของกินอร่อยอร่อย ใช่น่ารักมากเลยที่น่า ให้ดูตลาดเขาสิน่ารักนะ
แล้วก็ได้กำลังกาย
คือหาของกินอร่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดพื้นที่ให้นั่งกินอาหาร

ลองแบบนี้ชมวิวทิวทัศน์ของคลองหินขวาง
มีภูเขาหินปูนเป็นฉากหลังโอ้บรรยากาศดีอากาศก็ดี
และตลาดนี้เขาเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในพื้นที่มาขายอาหาร
ในราคาไม่แพงนะ อยากให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนเนี่ย
ได้มาชิมอาหารอร่อยฝีมือชาวบ้านแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศสุดสบายของคลองหินขวา
มีรังนกด้วยเหรอ มีหลายอย่างมากตลาดริมน้ำแห่งนี้
เริ่มได้รับความสนใจจากชาวกระบี่และรวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
บางคนจูงลูกจูงหลานพาครอบครัวมาซื้อกันเห็นไหม บรรยากาศมันดูชิวดีอะ
มากินนั่งกินนั่งกินกันไปโอ้ยคุณกินแล้วคุณไปเต้นคุณจะจุก
แนะนำให้คุณเต้นก่อนนะคะแล้วค่อยมากินทีหลังดีกว่านะคะ
หรือว่าเว้นช่วงนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
ตลาดนี้นะเขาเปิดปิดนะคะ
ก็คือช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
ขายทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะจ๊ะ

มีโอกาสไปดูสิบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้

ดิฉันว่าสายกินสายเที่ยวไม่ควรพลาด
ถูกใจแหละถูกใจคุณชนะด้วยเนี่ย

ถูกต้องแล้วมีโอกาสไปกันนะคะ